ตรวจสอบฝากฝั่งของอีสานกันบ้างนะครับ
หนองคายมวลน้ำจากอุดรธานีไหลเข้าพื้นที่
ปรากฏว่าซัดรถของชาวบ้านจมน้ำจมท่าไป

โอ้โหตอนแรกคุณผู้ชมอาจจะมองนะไหนรถของชาวบ้านล่ะ
นี่จมอยู่ในน้ำเกือบมิดคัน

ส่วนรถทหารก็กำลังพลจากกองพันธานปืนใหญ่ที่สิบสาม
กรมฐานปืนใหญ่ต้องนำกำลังพลกว่า ยี่สิบ นาย
มาช่วยชาวบ้านเลยเอาไปไปไปไปแบบนี้ลากขึ้นไปแบบนี้นะฮะ

จมลงไปในน้ำมิดทั้งคันนะครับ
คือก่อนหน้านี้มวลน้ำจากอุดรธานีไหลบ่า
เข้าพื้นที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะฮะ
แล้วมีชาวบ้านได้ข่าวน้ำท่วมบ้านญาติ
ก็เลยเอารถกระบะจะมาช่วย
ปรากฏว่าจอดไว้ข้างทางระหว่างไปช่วยขนกระสอบทราย
น้ำมันซัดมาแบบโอ้โหฉับพลันเลย
รถกระบะตกถนนไหลไปตามน้ำ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงนำรถขึ้นมาได้สำเร็จ

เห็นแต่รถทหารปสามเนี่ยฮะ

ปริมาณน้ำชีเอ่อล้นท่วมพื้นที่ทางการเกษตร
ที่นาของชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำนะฮะ
แล้วก็ยังไหลข้ามถนนสายบ้านหนองบัวดีหมี
ไปบ้านหนองโพระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร
ตรงนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยนะฮะ
มีความจำเป็นต้องปิดถนนสายท่าพระเพื่อไปอำเภอพระยืน เพราะว่ากลัวว่าประชาชนจะได้รับอัน
ก็สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือน
สิ่งของเครื่องใช้ของชาวบ้านเสียหายเพราะว่า
ชาวบ้านเก็บขึ้นที่สูงไม่ทันนะครับ
บางส่วนก็ลอยไปตามกระแสน้ำนี่คุณเห็นไหม
ที่เราวงกลมวงกลมไว้เนี่ยลอยไปตามกระแสน้ำ
คุณรู้ไหมว่าอะไร ดูไกลๆอาจจะไม่รู้ อะไรคะ
ถ้าดูใกล้เดี๋ยวจะได้รู้มันคือนี่

ลอยหมุนเคว้ง อยู่ในตอนที่น้ำมันวนไปวนมาอยู่แบบนี้เออ

ทางด้านนายอำเภอเมืองขอนแก่นระบุ
ว่าพื้นที่เมืองขอนแก่นต้องตั้งรับน้ำจากลำน้ำพอง

แต่ปีนี้น้ำพองไหลมาบรรจบกับน้ำชีช้า
เท่ากับว่าน้ำพองมันจะเอ่อท่วมพื้นที่มากกว่านี้อีก

จะไปเก็บขึ้นมาดีไหมหรือว่าปล่อยให้มันหมุนไปก่อนก็ได้นะ

ไปที่มหาสารคามนะฮะหลังจากที่อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน
มีน้ำล้นความจุแล้วก็มีการรั่วของพนังคลอง
ทำให้น้ำทะลักไปเอ่อท่วมถนนบายพาสนะฮะ
แขวงทางหลวงมหาสารคามต้องปิดการจราจรแล้วทั้งเส้น
เพราะน้ำสูงกว่าสี่สิบเซนทีมข่าวของเราก็บินที่สูง
แล้วก็ถ่ายให้ดูความเสียหายจำนวนมาก
แล้วก็ลงพื้นที่ในการไปสำรวจตรวจสอบด้วย
มวลน้ำยังไหลเข้าท่วมมหาวิทยาลัยกีฬามหาสารคามนะครับ
แล้วก็ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคาม
เขาบอกท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์ในพื้นที่เลย
ด้านในมหาวิทยาลัยน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
นักศึกษาก็ต้องหนีน้ำวุ่นเลยฮะ
น้ำยังเอ่อเข้าท่วมเขตเทศบาลแล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจชั้นในนะครับ
หมู่บ้านจัดสรรบ้านเอื้ออาทรโรงเรียน
น้ำท่วมสูงขึ้นไปเรื่อย
ก็มีการแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ใกล้กับลำห้วย
ลำห้วยคะคางนะฮะให้เก็บของขึ้นที่สูง
แล้วก็ย้ายสิ่งของออกจากพื้นที่ย้ายตัวเองออกมาด้วยนะคุณ

คนแก่คนเท่าออกมาลำบากนะครับ
มาดูที่ภาคกลางอีกสักนิดหนึ่งที่อ่างทองแล้วคุณนะ
ชาวบ้านในสามตำบลของอำเภอป่าโมกที่อ่างทอง
ถูกน้ำท่วมเพราะว่าน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลฮะไหลทะลุคันดิน

ล้นเข้าท่วมบ้านเรือนหลายร้อยหลังคาเรือนอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ขยายวงกว้างไปเรื่อยนี่คุณ
คันดินกั้นเอาไว้นะกั้นไม่อยู่แล้วนะฮะ
เคยเอามากั้นไว้มันทะลุหมดแล้วนะฮะ

ชาวบ้านที่ประสบภัยเล่าให้ฟังบอกว่าน้ำได้พังคันดิน

บางคนต้องขนเสื้อผ้าใส่กระมัง
แล้วก็ต้องลอยคอออกมาอยู่บนสะพานแบบนี้นะฮะ
ส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกที่ทุกท่านเลยนะ